เพราะว่าก่อเหตุเอาไว้โหดเยี่ยมมากที่ปัตตานีนะครับ
เอาเขาเนี่ยร่วงตกพื้นถนนแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนะครับที่ปัตตานี
นะฮะนี่ครับ
เนี่ยครับค่ะแล้วก็หลบหนีไปเลย ใช่ค่ะ
ซึ่งน่าสงสารมากนะครับเพราะว่าคนที่เป็นผู้เสียหายและถูกกระชาก
สร้อยไปเนี่ยเขาร่วงตกพื้นถนนแล้วเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับเราตรวจสอบแล้วเกิดขึ้น
จุดเกิดเหตุอยู่ที่หน้าที่ทำการกำนันที่ตำบลมรเหาะนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ผู้ชายคนนี้อายุน่าจะสัก
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีตามภาพนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
รถคันนี้แบบนี้นะสวมเสื้อด้านในสีฟ้าแจ็คเก็ตสีเขียวทับ
กางเกงขายาวสีน้ำเงินรองเท้าแตะแบบหนีบ
วกกันน็อกเต็มใบสีดำหากใครเห็นแบบนี้นะครับ
หน้ากากอนามัยสีขาววันก่อเหตุ ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ
รุ่นร้อยสิบไอสีดำแดงตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอ
ตำรวจกำลังไล่ตามตัวอยู่นะครับเผื่อใครเจอนะครับ
เพราะว่าก่อเหตุเอาไว้เนี่ยโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ไปดึงไปกระชากสร้อยเขาเขาร่วงตกพื้นถนนเลย
เสียชีวิตเลยนะครับเบาะแสแจ้งได้สพเมืองปัตตานีนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ แปด ห้า ห้า ห้า ห้า
หรือท่านแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ ช่วยกันตามตัวหน่อย
ภัยสังคมคนนี้ถึงขั้นทำให้คนเสียชีวิตนะครับ